ถ้าคุณจะเลี้ยวขวาเนี่ยคุณอยู่เลนซ้ายสุดเนี่ย
กรุณาช่วยดูให้ดีก่อนก่อนที่จะเลี้ยว
เพราะเป็นเหตุการณ์รถตู้ค่ะ
เลี้ยวตัดหน้ารถกระบะกระทันหัน
แล้วคุณคะจะเหลืออะไรไหมคะมันเบรกไม่ทัน
สุดท้ายชนอย่างจังแบบนี้ลูกศรสีแดงคือรถตู้
ลูกศรสีขวาคือกระบะแบบนี้ค่ะ
กระบะพยายามหลบแล้วมันหลบไม่ได้หรอก

เพราะว่ามันกระทันหันมันกระชั้นชิดมากเลย
นี่นะเป็นเพราะความประมาทของคนแท้เลย

โทษความประมาทของคนขับรถตู้นั่นแหละ
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บด้วยนะคะ
คนขับรถกระบะที่ประสบเหตุลูกศรสีเขียวอะค่ะ

ทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี

พาครอบครัวญาติพี่น้องไปทำบุญที่วัดพระธาตุ
ผาซ่อนแก้วเพชรบูรณ์ขากลับค่ะ
เขามากันเป็นครอบครัวนะเหมือนเป็นคารวาลนะคะ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ารถตู้คันนั้นนะคะ
เลี้ยวออกมาตัดหน้ากระทันหัน
เพื่อที่จะไปขายของมือสองที่ตลาดนครนายกสุดท้ายได้ขายไหม

คุณมนตรีเล่าต่อบอกว่าในเมื่อตัดหน้ากระทันหันมันเบรกไม่ทัน

ทำให้ภรรยาลูกสาวหลานชายที่โดยสารมาด้วยได้รับบาดเจ็บ
กล้องหน้ารถกระบะของญาติที่ขับตามมา

ส่วนคนขับรถตู้ชื่อว่าคุณสรวิสิทธิ์เพ็งสลุงอายุห้าสิบเอ็ดปี

ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนา
ตำรวจบอกว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรานำมาให้ดูแบบนี้ไม่ใช่ว่าดูแล้วผ่านเลยไปนะคะ ใช่
ดูตาซ้ายทะลุตาขวาอย่าแบบนั้นนะคะ
ดูแล้วก็ตระหนักไว้อย่าประมาท
เออจะเลี้ยวอะไรเนี่ยดูให้ดีเอาให้ชัวร์

เพราะว่าพฤติกรรมของคุณไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
เดือดร้อนกันหมดเลยมีคนบาดเจ็บด้วยอะ ค่ะ ค่ะ เรื่องของ